คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากระดาษกับปากกาไม่ได้อยู่ใกล้ ครับ
โทรศัพท์มือถือก็ต้องอยู่ใกล้เตรียมแคปหน้าจอค่ะ
เรื่องราวข่าวแปลกเนี่ยมีมาฝากกันอุ้ยแทบทุกช่วงของข่าวเที่ยงเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูตานยอดแฝด
หน้าตาเป็นยังไงนี่มันขึ้นเป็นยอดคู่กันแบบนี้เนี่ยนะคะไกล
ไกลอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เข้าไปใกล้อีกค่ะ
แตกตั้งแต่กลางลำต้นผมเห็นนะไกลผมก็เห็นว่ามันคู่แฝด
แล้วใกล้ล่ะ ใกล้นี่คุณจะให้ดูอะไรล่ะ
จะนับใบไหมคุณสืบสกุล โอ้นับไม่ไหวแล้วฮะแดดส่องตาฮะ
ค่ะนี่อยู่ที่โคราชนะคะต้นตานนี้เขาบอกว่าแปลก
อยู่ที่สวนของคุณลุงธรรมเนียมคิดเห็นที่ตำบลวังหินอำเภอโนนแดง
มันแปลกอยู่ที่มันแตกยอดตรงกลางลำต้นออกเป็นตาลสองต้น

ถ้าเกิดว่ามองดูนะดิฉันก็จินตนาการนะคุณสืบสกุล
เหมือนหนังสติ๊กไหมเป็นไม้งามหนังสติ๊กดึงดึงอะเออ
ลุงเนียมเจ้าของต้นตานเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตานแฝดนี้อายุน่าจะหกสิบปีขึ้นไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตานที่มียอดแฝดแบบนี้
คือมันเกิดมาจากอะไรยังไง
ซึ่งดงไผ่ป่าเนี่ยมันบังมันมองไม่เห็นต้นตานไง
มารู้อีกทีนึงตอนที่เขารื้อดงไผ่ป่าออก
ทีนี้เขาจะปรับพื้นที่ตรงนั้นจะเลี้ยงวัว
แล้วก็เห็นว่าอุ๊ยมันมีต้นตานอยู่ต้นเดียวนี่
แล้วมันก็แตกยอดออกเป็นสองยอดด้วย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ประหลาดใจค่ะ
ชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นต้นตานแบบนี้
บางคนก็มาถามบอกว่านี่ลุงเนียมถามจริงเถอะ
ตานมันต้นเล็กก็มีการตัดตอนกิ่งหรืออะไรไหม
ลุงบอกว่าโอ๊ยไม่มีมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ซึ่งต้นตานมันแตกยอดมันเจริญเติบโตเอง

ดูแล้วเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ
พาคุณผู้ชมไปเสี่ยงเซียมซีกันบ้าง
แต่จะอุ้มกระบอกเสี่ยงไหวไหม
นี่ไงมันมีคนอุ้มไหวนะเขย่าแบบนี้
ออกมาแล้วนะฮะ ซี เอ็ม ซี ที่คุณพี่คนนี้ไปเสี่ยงโชค
ที่วัดอุทุมพรารามที่วัดไผ่แขกหรือวัดไผ่แขก
ในตำบลดอนโพทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

ต้องไปเสี่ยงโชคกับเซียมซียักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ

ความสูงของกระบอกเสี่ยงก็หนึ่งเมตร

ด้านในเนี่ยก็มีไม้เซียมซีเหมือนเซียมซีปกติเลยคุณนะนะครับ
ก็เขียนเลขครบแหละตั้งแต่ศูนย์ถึง

บางท่านเมื่อกี้ตัวไม้เซียมซีมันไหลออกมาเยอะเลย
ต้องเก็บใหม่เขย่ากันใหม่ต้องมีแรงกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ยักษ์ขนาดนี้ใครมาเขย่าก็ทุ่มสุดตัวแล้วครับ
ก็เขย่าไปหัวเราะไปหลายคนก็อยากจะไปช่วย

แต่ว่าเขาให้ทำคนเดียวไงคุณ
มั่งมีสีสุขเสี่ยมสียักษ์นะฮะ
ได้เลขอะไรไปก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ ครับ
สุพรรณบุรีไปที่พยาวกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูซิว่ามันใหญ่ขนาดไหน
ดิฉันพูดถึงอะไร นี่นี่คือเห็ดตับเต่าค่ะ โอ้ย อะไรฮะเนี่ย โอ้
ตับเต่าขึ้นอยู่ริมแถวย่านางไหมไม่รู้
เป็นเพลงเลยนะคุณร้องเลยดิฮะ

เขาบอกว่าเห็ดตับเต่ามันมันใหญ่อะ
แต่ก็เลยไม่รู้ว่าภาษาเหนือนี่คือมันมีที่มาจากอะไรด้วยหรือเปล่า
น้ำหนักค่ะน้ำหนัก ห้าจุดห้า กิโลกรัมคือ ห้า กิโลกรัมครึ่ง
แล้วก็วัดความกว้างได้สี่สิบห้าเซนติเมตร
ลำต้นเนี่ยยาวสี่สิบเซนติเมตร
ส่วนเส้นรอบโคนต้นหรือว่าตีนเห็ดเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าโอ้โห มันใหญ่โตโอลานมากนี่
วัดกันของแปลกไม่เคยเห็นนะคะ
นะฮะก็ชาวเหนือเขาเรียกต้นห้าหรือว่าเฮ็ดห้านะฮะ

ก็ผมบอกฮู้นะ บอกใคร